ขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่จันทบุรีอยู่ดีมีงานงอกฮะ
ใครก็ไม่รู้มาถึงสาดน้ำมันจุดไฟจะเผาร้านชมด้วยตาพร้อมกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้แล้วจอดหน้าร้านแต่ว่านี่เป็นกล้องวงจรปิดของร้าน
ร้านขายของอะข้างๆร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ฝั่งนู้นที่มองไม่เห็นคือซ่อมมอเตอร์ไซค์
หนุ่มคนนี้เดินเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สักพักเดียวหลังจากที่กำลังจะก้าวออกมาพ้นวิถีของกล้องวงจรปิด
ฟึบ อะไรวะฟึบ ฟึบดิ นี่ไงไฟตามมาเลยฮะ
และจากนั้นเดินเหมือนเดินย้อนกลับไปเอาน้ำมันราดอีกที
กลัวว่างานนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ผักบุ้งไฟแดง เขาไม่ได้เกี่ยวกับทำอาหารเลยนะ โอ้โห
ร้านฝั่งนั้นเนี่ยเขาเป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
ร้านฝั่งนี้ที่มีกล้องวงจรปิดคือขายข้าวขายของ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า กันยายน สามทุ่มสี่สิบ นาทีพอดิบพอดี
โชคดีมากลูกค้าที่เป็นร้านขายของแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยเจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์
อยู่ตรงนั้นพอดีดับไฟเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้ไม่ถึงขั้นไฟลุกลามบานปลายแต่ตกใจ
ลุงวัญชัยพุทธรักษาอายุ หกสิบแปด ปี บอกเปิดอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์มา สามสิบ ปี
ทะเลาะกับลูกค้าสักทียังไม่เคยมีเลย
ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้มีเรื่องกับใครหรือใครอยากจะมีเรื่องด้วย
เพราะไม่เคยมีเรื่องกับใครจริง
ตำรวจก็กำลังขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อตามล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอีกทีหนึ่ง
ค่ะ โอ้มีกล้องวงจรปิดติดมันก็ดีแบบนี้นะ เออ ชัดเจนดี